พี่สาวห่างกันสามปีนะคลานตามกันมาเลยแหละก็บอกเออเดี๋ยววานไปส่งหลาน
ก็คือลูกของพี่อะ วันไปส่งหลานที่โรงเรียนหน่อยนะ อ่า
เสร็จแม่ได้ยินแม่บอกเออไหนจะไปส่งยายอยู่แล้ว
ส่งแม่ที่ธนาคารด้วยละกันแม่จะไปยืนยันบัตรคนจน
สองทรงแล้ว เท่านั้นแหละน้องชายบอกเลยบอก
ทำไมไม่ถามกันหน่อยอะว่าว่างไหมแล้วเก้าอี้ฟาดพี่สาวจนแขนหักอะค่ะ

แจ้งความแน่ ครับแจ้งมันแจ้งมัน
โดนตีจนกระดูกแตกแขนหักนะคะ น่ากลัว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าเด็กสองคนนี้
ที่ว่าคนเจ็บจะบอกฝากไปส่งหลานเนี่ยเหรอ?
ใช่แล้วนี่คือพี่น้องที่คลานตามกันมาพ่อแม่เดียวกันนะคะ
น้องชายเนี่ยอายุสี่สิบเก้าปีพี่สาวอายุห้าสิบสองปี

ฟาดพี่จนเก้าอี้มันแตกกระจาย
เสร็จปุ๊บพี่ก็เลยบอกกูจะแจ้งความ
เท่านั้นแหละเอามือรุ่นเนี่ยทุบตีตีแบบไม่ยั้ง
กลับไปอีกรอบไปเอาไม้กวาดมาฟาดพี่อีกอะค่ะ
งงมากอะกับแค่วานไปส่งมันต้องโกรธกันขนาดนี้เลยเหรอ
ยื่นเอกสารให้อายการเพิ่มเติมคือฟ้องน้องชายตัวเอง

บอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันที่สามมีนาคมแล้ว
ผู้ชายในคลิปที่เห็นฟาดเอาฟาดเอานะน้องแท้เลย
ก็คือตอนแรกก็แค่วานให้ไปส่งหลานบอกเออฝากไปส่งหลานที่โรงพยาบาลหน่อยนะเผอิญแม่ได้ยินแม่ก็เลยเดินมาบอกไหนๆจะไปส่งหลานแล้วไปส่งแม่ที่ธนาคารในตัวอำเภอด้วยได้ไหมล่ะแม่จะไปยืนยันตัวตนทำบัตรคนจนด้วยการสแกนใบหน้า เท่านั้นแหละน้องกลัว
ทำไมไม่ถามก่อนว่าว่างไหมก็เลยทะเลาะกันนิดหน่อย
หลังจากนั้นเธอก็เดินออกมาจัดร้านตามปกติ
จนอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะน้องชายนี่เงื้อเก้าอี้พลาสติกสีแดงมาแต่ไกลแล้วฟาดเอาฟาดเอา
ตอนแรกถึงขั้นจะไปเอามีดมาทำร้ายด้วยนะแต่สามีเธอเข้ามาเห็นก่อนก็เลยห้ามไว้ได้ทัน
สรุปกระดูกแขนซ้ายเธอแตกแล้วก็หักค่ะต้องเข้าเฝือกแล้วก็อุ้ยรอยช้ำเต็มตัวไปหมดเลยอะ
ปีนอนหมอนมาได้เป็นสาวกวนนะคือตะแคงข้างนี้ก็ได้เนาะ
แขนก็แตกแล้วไหล่นี่มันปวดนะ ปีต้องนอนแล้วเอาหมอนข้างยัดข้างนี้ไว้
ตอนที่หมอบอกให้นอนใส่เผือกบีนอนได้หมอเปิดก็เลยว่าอันนั่งก็ได้แม่
เพราะว่ามันนอนใส่เผือกมาได้หัวพี่เจ็บไปหมดระบมไปหมด
จิตใจนี่มันหนักที่สุดเลย
คิดอย่างเดียวว่ามันเนี่ยได้จะใดมันทำได้จะใดเฮาฮื้อทุกอย่างกับมันทำดีต่อมัน
เนี่ยอย่างไว้ก็ฮับกรรมไปอย่างนั้น พอปีทำดีกับมันที่สุดแล้ว
คือคุณผู้ชมคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอ อ่า
ใช้ให้ไปส่งหลานกับพาแม่ไปธนาคารมันต้องโกรธขนาดนี้เลยจริงเหรอ
แล้วพี่สาวยังบอกด้วยนะคะว่าหลังเกิดเหตุน้องชายไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยนะ
เพราะญาติญาติก็พยายามเกลี้ยกล่อมบอกให้มาขอโทษนอกจากน้องจะไม่มาขอโทษแล้วยังบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเลย
ช็อกเลยอะบอกเฮ้ยนี่พี่น้องท้องเดียวกันจริงป่ะเนี่ยนี่ถึงขั้นจะฆ่าจะแกล้งกันขนาดนี้เลยเหรอ
เธอก็พูดเหมือนกันว่ามันต้องขนาดนี้จริงเหรอ
เธอเลยบอกว่างั้นพี่ก็เหลือทางเลือกเดียวแล้วล่ะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ

ทีมข่าวเราก็พยายามจะไปคุยกับน้องชายด้วยนะคะ
ไปที่หมู่บ้านหนึ่งในตำบลทุ่งหัวค่ะที่อำเภอวังเหนือ
ไปที่บ้านก็ปรากฏว่าเขาปิดประตูบ้านใส่นักข่าวเลยค่ะ
ไม่คุยด้วยตะโกนออกมาอย่างเดียวบอกว่าจะไปคุยที่ชั้นศาลเท่านั้น
ก็คือเราก็ไม่ได้มาอะไรหรอกครับก็เพียงแต่ว่าเผื่ออยากจะชี้แจง

นะคะ แต่เราก็ไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงกันนะฮะ
ครอบครัวของทางฝั่งนี้ค่ะเขาบอกว่าก็ยังไม่สะดวกให้ข้อมูล
เพราะมันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเรื่องในบ้านที่ไม่เข้าใจกัน
แล้วก็ไม่ยอมเคลียร์ไม่ยอมพูดจากัน
เอาว่าจะไปสู้ในชั้นศาลเท่านั้นแล้วก็ไม่อยากให้คนนอกมาเกี่ยวข้อง

ก็บอกว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องคลานตามกันมาอยู่บ้านใกล้กัน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ยินจากชาวบ้านอีกทีนึง
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีใครมาปรึกษาหรือมาเล่าให้ผู้ใหญ่ฟัง
คือไปแจ้งความกันเลยแล้วมารู้อีกทีนึงคือเรื่องมันถึงชั้นศาลไปแล้วอะค่ะ
ก็หวังว่าแหมครอบครัวเดียวกันก็น่าจะหาทางออกร่วมกันได้เนอะ

เรื่องนิดเดียวเคลียร์กันได้
ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปไม่มีปัญหาอะไรหรอก เจ้า
ขิงก็ลาขาก็แรง
ก็เท่าที่ดูแล้วพอๆกันนะครับ
พอกันคือยอมคนนี่คงจะยอมไม่ได้
จริงแล้วถ้า เขามาหาผมไปไก่เกลี่ยกัน
ก็เรื่องคงจะไม่ถึงอะไรหรอก
น่าจะจบกันที่พี่กับน้องไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เบื้องต้นอายการนัดตัวน้องชายเนี่ยส่งฟ้อง สิบสอง เมษายนนี้

เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายทางกายและจิตใจนะคะ